มันเกิดขึ้นไม่ใช่แบบนั้นไปดูเลยครับ นี่ครับงูตายงูตาย ตายจริงไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ย เออนอนหงายท้องอัพ
อุ้ยไม่ตายนี่ วิ อ้าวตายเฉยเลย นั่นนะอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

แน่แน่แน่แน่แน่แน่แน่แน่แน่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ย โอ้ยไม่
ฮันแน่ เออดูดิมันแกล้งตายอะ ทำไมมันเป็นงานจัง
มันเป็นงูนักแสดงหรือเปล่า ดูดิ ไปเรียนการแสดงที่ไหนมาเล่นใหญ่รัชดายะไล เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนียนนะลูกเอ้ย งูทา เออ เออเออเออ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
มันขยับได้บางคนก็บอกว่างูทางมะพร้าวเนี่ยเป็นงูที่ไม่มีพิษแต่จะมีพฤติกรรมแกล้งตายเมื่อสู้ไม่ได้แต่สักพักหนึ่งมันก็จะเลื้อยหนีไปตามปกติแบบนี้เป็นพฤติกรรมของงูทางมะพร้าวนะครับ ตายเฉยเลย